เป็นการส่งสัญญาณให้กับทางกลุ่มผู้ชุมนุม
เข้ามาในจุดที่มีการตั้งแถวตำรวจไว้อะค่ะ
ขณะที่ทาง แก่นำนะคะ
ก็ยังมีการประกาศบนรถขยายเสียงนะคะ
อยู่ตรงแถวด้านหลังค่ะแต่ว่า
ทางกลุ่ม กาดนะคะที่เป็นแถวหน้าด่านหน้าตรงนี้นะคะก็เริ่มมีการตั้งแถวกันแล้วนะคะตอนนี้นะคะที่ดิฉันเห็นตรงนี้นะคะจุดที่ ดิฉันอยู่ค่ะก็เริ่มมีการส่งสัญญาณให้ทางทีมกาดนะคะมีการตั้งแถวกันเพื่อที่จะเตรียมความพร้อมเดินหน้าไปยังจุดที่มีการตั้งตู้คอนเทนเนอร์อยู่ค่ะส่วนการ ยิงแก๊สน้ำตานะคะก็มีการยิงมาจาก
มฝูงชนเป็นระยะนะคะ เสียงปืนที่ยิงอยู่ตอนนี้นะคะเป็นการยิงแก๊สน้ำตาผ่านมาทางหลัง แนวตู้คอนเทนเนอร์ค่ะคุณสุภัสราคุณสุภารัตน์คะ ค่ะก็คือเป็นแก๊สน้ำตาที่ทางฝ่ายเจ้าหน้าที่ยิงใช่ไหมคะ ใช่ค่ะทางตำรวจได้มีการตำรวจควบคุมฝูงชนค่ะได้ยิงแก๊สน้ำตามาทางกลุ่มผู้ชุมนุมนะคะที่มีการเดิน

จากตรงนี้บ้างหรือยังคะสำหรับกลุ่มผู้ชุมนุม เท่าที่ดิฉันเห็นจากระยะไกลตอนนี้นะคะเนื่องจากว่ามันเป็นพื้นที่ที่จะต้องมีความสุ่มเสี่ยงนะคะต่อการปฏิบัติหน้าที่เพราะว่าละอองแก๊สน้ำตาเนี่ยก็ลอยมาในระยะไกลเลยนะคะดิฉันสังเกตอยู่ตรงนี้ตรงหน้าสำนักงานปปสนะคะที่มีการเดินถอยร่นออกมาค่ะยังไม่ยังไม่เห็นนะคะเท่าที่ฉันเห็นตอนนี้นะคะยังไม่เห็นทางฝั่งของกลุ่มผู้ชุมนุม
คอนเทนเนอร์ค่ะเป็น กำลังของตำรวจควบคุมฝุงชนนะคะ

ได้ค่ะแต่เชื่อว่าน่าจะมีกำลังอยู่พอสมควรเลยนะคะเพราะว่าเป็นการบล็อกพื้นที่ไว้ไม่ให้ทางกลุ่มผู้ชุมนุมค่ะฝ่าแนวตู้คอนเทนเนอร์หรือว่ารื้อตู้คอนเทนเนอร์สำเร็จนะคะเพื่อที่จะมุ่งหน้าไปหน้าบ้านนายก
ค่ะคุณสิริวัลค่ะก่อนหน้านี้ทางเจ้าหน้าที่เองบอกว่า
จะเริ่มจากเบาไปหานัก การยิงแก๊สน้ำตาแบบนี้
จะเพิ่มเพิ่มยุทธวิธีการควบคุมฝุงชนไปมากกว่านี้ไหมคะ
คือถ้าสังเกตการชุมนุมสองครั้งที่ผ่านมา
ก็มีการยิงแก๊สน้ำตา มาทางฝั่งกลุ่มผู้ชุมนุมในลักษณะนี้เหมือนกันนะคะ
เพื่อที่ไม่ให้มีการฝ่าแนวกั้นของตำรวจออกไป
ยุทธวิธีในวันนี้ทางตำรวจ
ก็มีการออกมาแถลงแล้วก็ยืนยันก่อน

เกิดขึ้นได้อะค่ะเพราะว่าทาง
ฝั่งกลุ่มมวลชนเนี่ยก็มีการอ่า
รวมตัวกันเพื่อที่จะ ปฏิบัติตามภารกิจที่ได้มีการเตรียมความพร้อมวันนี้ไว้อะค่ะ แต่ทางตำรวจนะคะ ก็เท่าที่ดิฉันได้ยินก็มีการประกาศผ่านเครื่องขยายเสียงเป็นระยะนะคะ ว่าให้ทางกลุ่ม
ค่ะ อะ นี่นะคะ เป็นภาพบรรยากาศ
คือคุณสิริวัลเนี่ยอยู่ทางฝั่งที่
ไม่ให้ที่จะฝ่าผ่านมามาเข้าทางถนนวิภาวดีรังสิตอยู่นะคะ
ก็จะเห็นกลุ่มควันของแก๊สน้ำตาระยะไกล
แต่ว่าคุณสิริวัลก็ไม่สามารถเข้าไปในพื้นที่ที่มันใกล้ได้มากกว่านี้

ส่วนอีกฝากฝั่งหนึ่งอีกกล้องหนึ่งที่เราเห็นอยู่
ก็จะเห็นผู้ชุมนุมเริ่มใส่เครื่องป้องกันแก๊สน้ำตากันแล้ว
แล้วก็มีการใช้น้ำล้างหน้า
เพราะว่าคือแก๊สน้ำตามันก็แสบมากจริงนะคะ
แล้วก็กลุ่มผู้ชุมนุมเองมีการประกาศผ่านรถเครื่องขยายเสียง
บอกว่าให้คนที่อยู่แนวหน้าเริ่มขยับถอยร่นออกมา
เพื่อเป็นการตั้งขบวนกันอีกครั้งนะคะ
นี่คือความคืบหน้าล่าสุดนะคะขอบคุณคุณสิริวัณรักษัตริย์ด้วยนะคะ
รายงานความคืบหน้าเกี่ยวกับเรื่องของการชุมนุม
เข้ามาจากอนุสวรีประชาธิปไตยนะคะ

ขออภัยค่ะอนุสาวรีชัยสมรภูมินะคะ